มีอีกหนึ่งจุดเช็คอินเป็นพระแม่กวนอิมปางสายญาติที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
สวยงามอลังการขนาดไหนอยู่ที่ไหนตามไปดูเลยจ้า
นี่ค่ะสวยมาก คือคุณดูตอนพระอาทิตย์ตกแล้วแสงกระทบแบบนี้
สวยงามมากนี่คือเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่มากปางสายญาติคือปางนอนนะคะ
คือที่นี่คือวัดธรรมปัญญารามบางม่วงวัดสวยของนครปฐม
เป็นวัดที่มีความโดดเด่นมากเพราะว่ามีพระแม่กวนอิมปางสายญาติในอิริยบทนอน
หรือว่าพระมหาโพธิสัตว์กวนอิมปางเสวยสุข
ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลย

ใช่มีความยาวมากถึงยี่สิบเอ็ดเมตรด้วยกันนะ
โอ้โหยาวมากนะคะองค์ใหญ่มากเลย
แล้วนอกจากนี้ไม่ใช่สวยงามแค่ภายนอกนะ
ภายในวัดเองก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นเยอะแยะมากมาย
ใครที่สนใจเนี่ยสามารถเดินทางไปสักการะแล้วก็ไปทำบุญที่วัดแห่งนี้ได้เลยนะคะ

วัดนี้นะคะอยู่ที่วัด ธรรมปัญญารามบางม่วง

ใครสนใจก็แวะเวียนไปทำบุญกันได้
บางทีเราอาจจะยังไม่รู้ไม่เคยเห็นแต่ว่ารวบรวมมาให้ดูกัน

แล้วมุมนี้สวยมากเลยเป็นมุมแบบภาพมุมสูง
แล้วองค์แบบพระแม่กวนอิ่มเนี่ยสะท้อนกับแสงอาทิตย์

ไปดูให้เห็นกับตาจะได้รู้ว่าสวยขนาดไหน
อารามด้วยแล้วไม่เคยเห็นปางนี้ด้วยนะคะ